ดูเรื่องความเชื่อความศรัทธานะคะ
พิธีกรรมนี้เขาบอกว่าเป็นที่รู้จักของชาวล้านนาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
แล้วก็หาดูได้ยากมากแล้วด้วยไปดูกันค่ะ
กินานิกตนาลปัตติปะทักขิเน

แปลกนะคะนี่คือพิธีสวดที่เขาเรียกว่ากวมพญาติ

เกิดขึ้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย
เป็นพิธีกรรมทางความเชื่อของชาวล้านนา
เขาทำกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้วคุณ
เขาเชื่อกันว่าการใช้อำนาจพุทธคุณในการขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแบบนี้
คือการสวดมนต์บำบัดโรคนั่นเองนะคะ
คำว่าพญาธิหรือพญาติในที่นี้หมายถึงโรคภัยต่างนะคะ
พระท่านจะทำการสวดแล้วก็พรมน้ำมนต์ไปที่คนทำพิธี

ซึ่งคนที่ทำพิธีเขาจะนั่งอยู่ใต้ผ้าจีวรของพระแบบนี้ค่ะ

คนทำพิธีนั่งด้านในแล้วก็มีบาดครอบหัวเอาไว้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ทำกันน้อยในปัจจุบัน
ไม่ค่อยมีแล้วก็หาดูได้ยากแล้วด้วยนะคะ

คลิปนี้นะคะต้องขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณอินทา
ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ
เพราะว่ามันเป็นพิธีโบร่ำโบราณที่ไม่ค่อยได้เห็นกันจริง
ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ
เป็นพิธีกรรมโบร่ำโบราณนะคะ